แต่ว่างวดนี้เจ้าแม่ตะเคียนมาเยอะมากจริงคุณ
ไม่รู้ว่าจะพาไปดูที่ไหนได้ครบ
เมื่อกี้ไปวัดสว่างอารมณ์นครปฐมแล้ว
ไปลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันต่อ
ที่นี่ค่ะเขาก็เพิ่งจะพบเจอต้นตะเคียนที่มีอายุเป็นร้อยปี
และเขาก็ว่างวดนี้แหละจะต้องมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านแน่นอน
ไปเลยค่ะ ไปที่วัดศิลาตำบลนาแวอำเภอฉวาง

หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวว่ามีการขุดพบเรือไม้ตะเคียน
อายุร้อยปีในแม่น้ำตาปี
เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ครับ
วันเท่านั้นลักษณะนะคะเป็นต้นตะเคียนยาวแปดเมตร

ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ในต้นตะเคียน
อายุนับร้อยปีต้นนี้แน่นอน
แล้วลักษณะนี่คือเป็นเรือเลยนะคะคุณชนะ
เห็นไหมเป็นเรือไม้ตะเคียนที่สภาพค่อนข้างดีเลยค่ะ
สมบูรณ์หัวเรือยังคงอยู่นะคะ
เห็นแบบนี้นะนักเสี่ยงดวงด้านตัวเลขเนี่ยเขาก็ไม่พลาด
นำพวงมาลัยดอกไม้ถูบเทียนแป้งเปิ้งผ้าสามสีอะไรมาหมด
เอามากราบไหว้เพราะเขาเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบ
ในช่วงวันที่ใกล้ออกรางวัลแบบนี้พอดี
บางคนพกกระป๋องแป้งมาเลยคุณ
เหน็บเอวมาเลยมาลูบถูคำหวังว่าจะได้เลขเด็ดกลับไป

ดูวิธีการนะคะด้านในด้านนอกต้นตะเคียนด้านในนอกเรือนี่ทาถูกันหมดเลย
บางคนถูไปยิ้มไปส่องไปยิ้มไป
ไม่รู้นะเห็นเลขเด็ดหรืออะไรยิ้มกลุ้มกลิ่มไม่บอกใครด้วย

บอกไม่ได้หรอกเพราะว่ากลัวเลขมันจะ
แก่นเขาบอกว่าเลขมันจะเคลื่อนนั่นแหละนะคะ
และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนไกลเลยนะ
คุณเดินออกไปหน้าวัดเนี่ยเดินออกไปเลยเจอเลยค่ะ
แผงขายลอตเตอรี่แผงขายสลากินแบ่งรัฐบาล
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เราย้ำกันเสมอว่าเรื่องราวที่นำมาเสนอเนี่ย
ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าแต่ละท้องที่เขามีความเชื่อกันแบบไหนบ้าง
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

แผงลอตเตอรี่ตรงนี้ก็เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะค่ะ
มันก็เป็น one stop service อย่างที่เราเคยบอกไป
กราบไหว้กันเสร็จแล้วก็ไปสามารถหาเลขดงเลขเด็ดกันตามแผงลอตเตอรี่กันได้
จะได้ไม่ลืมดิฉันชอบนะคุณ
เพราะว่าเวลาแบบตรงไหนมีต้นตะเคียนตรงนั้นจะมีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่
เราจะไม่ต้องเดินหาบางทีเนี่ยเราซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
เดินหาแทบตาย ไม่มี ไม่มีหมดบ้างเลขที่จะ ซื้อหาไม่ได้บ้าง เออ สุดท้าย เออ เออ
แต่เนี่ยคุณไปที่ต้นตะเคียนนะคุณจะเจอทุกอย่างเลย
เจอแป้งพวงมาลัยถูกเทียนเจอเพื่อนเจอคนขายลอตเตอรี่

เพราะว่าถ้าเกิดไปมัวหาอย่างที่บอกเดี๋ยวลืม

แต่ดิฉันว่าเรื่องอะไรแบบนี้ ไม่ลืมกันง่าย